คุณผู้ชมคะทีนี้ไปไล่เรียงดูในแต่ละพื้นที่นะคะ
ว่ายังมีฝนตกอยู่หรือเปล่าน้ำท่วมหนักขนาดไหน

พาไปที่จังหวัดประจวบคิริขันกันก่อนนะคะ
ฝนยังคงตกหนักอย่างต่อเนื่องค่ะคุณผู้ชม
ทำให้น้ำจากเทือกเขาตะนาวศรีไหลเข้าท่วมอำเภอบางสะพาน

โรงพยาบาลก็ต้องเร่งขนย้ายเครื่องมือแพทย์เพื่อความปลอดภัย
มวลน้ำจากเทือกเขาตะนาวศรีไหลลงมาที่คลองบางสะพาน
ล้นตลิ่งท่วมถนนบางสะพาน
บ้านบ่อทองหลางหน้าโรงเรียนดอนสำนัก
รวมถึงตลาดเทศบาลตำบลกำเนิดนพคุณอำเภอบางสะพานน้อยค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าก็ต้องเร่งขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงนะคะ
จากการออกสำรวจพบว่าถนนภายในหมู่บ้านพังเสียหายไป สิบหก สาย

พื้นที่การเกษตรเสียหายกว่าห้าร้อยไร่
บ้านเรือนถูกน้ำท่วมกว่า สองร้อยห้าสิบ หลัง
เบื้องต้นยังไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตค่ะ
ส่วนที่อำเภอบางสะพานน้ำป่าไหลเข้าท่วมทั้งสี่ตำบลเลยนะคะ
และถนนสายเพชรเกษมบางสะพานบางจุดมีน้ำท่วมสูงกว่า ห้าสิบ เซนติเมตร
เจ้าหน้าที่นำกระสอบทรายกว่า แปดพัน กระสอบ
สร้างเป็นกำแพงป้องกันน้ำเข้าท่วมโรงพยาบาลบางสะพาน
แล้วก็ต้องเร่งเคลื่อนย้ายเครื่องเอ็กซาเรย์ออกจากห้องปฏิบัติการไปไว้ภายในตึกที่อยู่ในพื้นที่สูงเพื่อป้องกันความเสียหายค่ะ
ส่วนบริเวณถนนเพชรเกษมขาเข้ากรุงเทพเกิดเหตุเหตุนี้ค่ะคุณผู้ชม
ร้อยตำรวจโทดุสิตสันทนาการ รองสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรห้วยยางอำเภอทับสแก
ตกลงไปในร่องน้ำริมถนนแล้วก็จมน้ำหายไประหว่างปฏิบัติหน้าที่
คือตำรวจนายนี้เนี่ยท่านก็กำลังอำนวยความสะดวกเรื่องของการจราจรแถวแถวหน้าปั๊มปตทแสงอรุณน่ะนะคะ
เจ้าที่เร่งค้นหาร่างท่ามกลางกระแสน้ำไหลเชี่ยว
ค้นหาอยู่นานหลายชั่วโมงเลยค่ะคุณผู้ชม
สุดท้ายพบเป็นศพห่างจากถนนเพชรเกษม
ขาล่องใต้ไปสิบห้าเมตรค่ะ